ซึ่งคนชื่นชมกันเยอะเลย

คนหนึ่งใส่เสื้อฟ้าคนนึงไม่ได้ใส่เสื้อ
เอาไม้กอล์ฟมาตีหัวคุณลุงคุณป้าจนเลือดอาบเลย

ทำไมใจร้ายขนาดนี้ผู้ชายเสื้อฟ้าเนี่ยผลักคุณเนี่ย
กำลังสู้กับคุณลุงก่อนแล้วเดี๋ยวมาผลักคุณป้าล้ม
ส่วนผู้ชายถอดเสื้อเอาไม้ก๊อฟฟาดเนี่ยจังหวะ

ลูกศรสีเหลืองคือลุงกับป้าที่ถูกทำร้ายนะคะคุณผู้ชม
แล้วคุณป้าเนี่ยนะโดนไม้กอล์ฟตีหัวจนไม้กอล์ฟหัก
หัวคุณป้าแตกคิ้วแตกเลือดอาบเต็มหน้า

ลุงก็โดนชกโดนตีด้วยเหล็ก
ถ้าเกิดไม่มีคนมาห้ามนี่เขาคงยังไม่ยอมหยุด

คนที่เอามาโพสต์บอกว่าโอ้โหเลวมาก

ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอาเฮียอาเฮียเนี่ยนะฮะ
ที่ถอดเสื้อกับเสื้อฟ้าแล้วก็แฮชแท็กฝากแชร์หน่อย

แล้วก็พิมพ์รายละเอียดเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เย็น
ของวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
ตรงนั้นเนี่ยเป็นแถวการเคหะรามอินทากมสี่ค่ะ
ทีนี้เราก็ได้ข้อมูลมา
คนเจ็บคุณลุงคุณป้าเนี่ยเขาเปิดร้านขายของชำที่แฟลตการเคหะ
แล้วตอนนั้นคุณป้าทำความสะอาดอยู่หน้าร้านชำ
ปรากฏว่าคนเสื้อฟ้ากับคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อก็มาทำร้าย
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าคนที่ถอดเสื้อเนี่ยนะ
เป็นลูกชายของกรรมการดูแลแฟลต
แล้วก่อนหน้านี้กรรมการดูแลแฟลตเนี่ยออกมาตรการ

คือให้ลื้อถอนพวกสิ่งก่อสร้างที่มันลุกล้ำ

เขามีการก่อสร้างมีการต่อเติมทุกบ้านเลย
ทีนี้พอมันยังไม่มีคำสั่งชัดเจนร้านของป้า
เขาก็เลยยังไม่ได้ลื้อถอนอะไร

ก็เลยไม่รู้ว่านี่คือสาเหตุหรือเปล่า
เป็นเพราะว่าร้านชำของป้ายังไม่ได้ลื้อถอนอะไรหรือเปล่า
เลยทำให้ลูกชายของกรรมการดูแลแฟลตถึงเดือด
แล้วมาทำร้ายคุณลุงคุณป้าแบบนี้
จะเอากูเหรอ